ส่วนกรณีที่เรานำเสนอมาสองวันแล้วเป็นนายแพทย์

ลวนลามพยาบาลในโรงพยาบาลเดียวกัน

เรื่องนี้นะคะจริยธรรมโดยแพทยศภา
ก็ต้องตรวจสอบคดีก็ต้องทำเหมือนกันนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะตำรวจเตรียมส่งฟ้องผู้ต้องหา
ซึ่งก็คือนายแพทย์รายนี้
สัปดาห์หน้าในสามข้อหาด้วยกันค่ะ

ผู้กำกับการสพเมืองปานจังหวัดลำปาง
ได้เปิดเผยความคืบหน้าคดีที่พยาบาลสาว
ถูกแพทย์หนุ่มโรงพยาบาลเดียวกันลวนลาม
และได้เข้าแจ้งความบอกว่าตอนนี้ควบคุม
การทำงานสืบสวนสอบสวนด้วยตัวเองค่ะ

เนื่องจากทั้งสองฝ่ายเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
และเป็นคดีที่ไม่สามารถยอมความกันได้
จึงได้ไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดจากโรงพยาบาล
เอามาประกอบสำนวนการสอบสวนเพื่อหาพยานต่าง
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็จะเห็นพฤติกรรมของแพทย์หนุ่มรายดังกล่าว
ก็คือการผลักพยาบาลสาวคู่กรณีเข้าไปในห้องนอน
ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนของแพทย์เวรนะคะ
โดยขณะที่เกิดเหตุจริงแล้วช่วงนั้น
ก็มีเจ้าหน้าที่พยาบาลอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเหมือนกัน
แต่ว่าจุดนั้นเป็นจุดที่ค่อนข้างหลืบหน่อยนะคะ
แล้วก็เป็นช่วงที่ลับตาคนทำให้เจ้าหน้าที่คนดังกล่าว
ซึ่งอยู่ใกล้นั่นแหละไม่เห็นเหตุการณ์
จากนั้นตำรวจจึงได้สอบสวนคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะคะ
เพื่อที่จะเอามาประกอบสำนวนคดีต่อไป
ด้านพยาบาลผู้เสียหายซึ่งมีครอบครัวอยู่แล้วด้วยนะคะ
ต้องการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ไม่ยอมความอ่าส่วนผู้ต้องหาเองนะคะ
ก็คือแพทย์ประจำโรงพยาบาลก็ยินยอมรับสารภาพว่าทำลงไปจริง
ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบนะคะ
ซึ่งหลังจากที่มีการแจ้งความดำเนินคดีแล้ว
ทางผู้บังคับบัญชาย้ายแพทย์คนดังกล่าว
ประจำที่โรงพยาบาลอีกแห่ง
ส่วนพยาบาลคู่กรณีขอย้ายตัวเองกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดเลยนะคะ

ที่ตำรวจได้เตรียมสรุปสำนวน
แล้วก็เตรียมที่จะส่งฟ้องศาลในช่วงสัปดาห์หน้า

บอกว่าบรรยากาศที่โรงพยาบาลที่จังหวัดลำปาง

เจ้าหน้าที่คนอื่นก็ทำงานตามปกตินะคะ
แล้วก็มีประชาชนไปใช้บริการตามปกติเหมือนกันค่ะ
ทางด้านของเลขาธิการแพทยศภาบอกว่า
วันที่ สิบสอง เมษายนคณะกรรมการแพทยสภา
ก็จะมีการประชุมเพื่อตั้งคณะกรรมการไต่สวนเรื่องนี้ต่อไป
ส่วนผลสรุปอย่างเร็ว
น่าจะสามารถตัดสินจริยธรรมได้ภายในหนึ่งปี
แต่เรื่องของการย้ายหมอคนนี้ไปโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่าเป็นพาดหัวในไทยรัฐหนังสือพิมพ์ด้วยนะ
บอกคนแม่เมาะไม่เอาหมอปล้ำพยาบาล
ก็ในพื้นที่มีความเคลื่อนไหวผ่านทางโลกโซเชียลทันที
หลังจากที่รับทราบว่าหมอคนนี้จะย้ายไปอยู่ที่อีกหนึ่งโรงพยาบาลนะครับ